โอ้โหคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วจะน่าตกใจนะ
มันเป็นเรื่องของการคือเสพยาบ้าก็จริงแต่มันเป็นกลุ่มคนงานก่อสร้าง
แล้วนึกถึงสิถ้าเราไปจ้างกลุ่มคนงานก่อสร้างพวกนี้
แล้วเขาเสพยาบ้าเป็นประจำแล้วมาทำงานให้เรามันจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเขาไปบุกจับเสียคนหนึ่งรับเหมาก่อสร้าง
ชอบให้ลูกน้องเสพยาบ้าก่อนวันละหกเม็ดแล้วออกไปทำงาน

สั่งให้ลูกน้องเสพยา เสพเลยวันละหกเม็ดเช้าสายบ่ายเย็นเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกไปจับกันหน่อยค่ะ

มีชื่อว่าเสียขุนช้างอายุห้าสิบปี
ก่อนที่จะออกไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง
คนนี้เนี่ยเขาเป็นคนงานคนสนิทของเสียขุนช้างด้วยนะคะ
อย่างที่บอกเสพยาบ้าอยู่แล้วมียาบ้าวางไว้บนพื้นเนี่ยห้าถุง
ถุงนี่มีอยู่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบสองเมตร
เขาบอกว่าวางเอาไว้เนี่ยให้เพื่อนคนงานเลือกเสพกันได้สบายใจเลยค้นหานะคะคือ
ค้นตัวเนี่ยยาบ้าเพิ่มก็คือนายรุ่งนิรันดร์เนี่ย
พบยาบ้าในกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งถุง
อันนี้ก็นับเพิ่มได้อีกแปดสิบเมตร
ตัวนายรุ่งนิรันดิ์คนงานยอมรับแบบนี้เลย
เสียขุนช้างเขาเรียกกันแบบนี้เขาชื่อเสียขุนช้าง
จ้างพวกผมมาทำงานเป็นรายวัน

แล้วยังให้เสพยาบ้าอีกตามสบายใจวันละหกเม็ด

บ่ายสองเม็ดเย็นสองเม็ดค่ะ
แล้วยาบ้าที่เจอในตัวก็เป็นยาบ้าที่เสีย
ให้ผมเอาไปขายขายในราคาเม็ดละหกสิบบาท
พอไปตรวจค้นบ้านพักของเสียขุนช้าง

ซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างคุณผู้ชม ยี่สิบแปด ถุง
นับรวมแล้วประมาณ สี่พันสี่ร้อยสิบห้า เมตร
และมียาบ้าที่ตรวจพบทั้งหมด
เท่ากับว่ารวมแล้วเป็น ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร
ยังมีไอซ์อีกนะไอซ์สามถุงนะคะ
มีอาวุธปืนสองกระบอกมีเงินสดอีกประมาณเกือบสองหมื่นบาท
ทางด้านของเสียขุนช้างนายธีรนาศคนนี้เขายอมรับเลย
เขาบอกตัวเขาซื้อยาบ้ามาจากเสียอีกคนนึง
เสียคนนี้เป็นเสียร้านซ่อมรถในตัวอำเภอวาปีปฐุม
รับมาในราคาเม็ดละ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์
เอามาขายกำไรทำกำไรนะคะ
เม็ดละห้าสิบหกสิบบาทให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
แล้วก็เก็บเอาไว้ให้คนงานนี่แหละแล้วก็ตัวเองเนี่ยเสพด้วย
เพราะอะไรจะได้มีแรงไปทำงานเยอะ

คือจะให้คึกคักจะให้ดีด
ว่างั้นแหละค่ะเนี่ยแล้วก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดค่ะ
นะคะทั้งห้าคนพร้อมของกลางทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายล่ะค่ะ